ควบคู่กันไปกับการลงพื้นที่นะคะ
รวมถึงการตระเวนหาเสียงของบรรดาสอสอเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าอีกคนนี้คนนี้เนี่ยก็ตระเวนเช่นเดียวกันเดินสายเช่นเดียวกัน
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะตารางแน่นเหมือนกันนะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะไปแบบจัดหนักเลยค่ะ
หอบหลักฐานไปเปิดโปรงการทุจริตของกระทรวงคมนาคม
เอาไปส่งให้กับทางปปชนะคะ
แล้วก็ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของกรรมการปปชคนหนึ่งด้วยค่ะ ขอให้พวกนี้ได้ไปใช้เงินที่ปรโลกนะครับ ขอให้ใช้ได้อย่างเต็มใจเลยนะ ไปใช้ให้พอเก็บเงินไปด้วยนะ เออ เก็บเงินไปนะเฮ้ยอย่าพวกสัมภเวสีนะอ่าต้องส่งให้
ช่วงนี้ไปโดยเฉพาะนะเงินต่างๆเหล่านี้ เมื่อใช้ไปแล้วก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหลือ
โอ้โหเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ
ไม่รู้จะเอาไปที่ไหนกันบ้าง
เผาไป นะครับ
โอ้ก็ไปอุปกรณ์พร้อมค่ะคุณชุวิตนี่นะคะ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับเรื่องเรื่องท็อปสำหรับคุณชูวิทย์
จัดไปเลยสำหรับวันนี้เนี่ยเอาเอาแบงค์กงเต็กไป
เอากระดาษเงินกระดาษทองไปพอไปเปิดโปรง

ซึ่งอ้างว่าเกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคม

ก็เผาค่ะเผาแบงค์กงเต็กเลย

วันหนึ่งคนทำถ้าตายไปก็คงได้ใช้แค่เงินผี
ก็แม่พรีเซนเทชั่นก็จัดเต็มตลอด ครับ
แล้วเมื่อช่วงสายคุณชุวิตก็ไปยื่นหลักฐาน
ถึงเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม
การทุจริตแห่งชาตินะคะหอบเอกสารไปถึงสี่ชุดนะคะ
ให้ตรวจสอบ สี่ บุคคลจาก สี่ หน่วยงานสำคัญ
ไล่มาตั้งแต่นายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีคมนาคมนะคะนายนิรุธมณีพันธ์

นายสุชาติตระกูลเกษมสุขกรรมการปปช.
แล้วก็ตรวจสอบเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปพื้นที่ดิน
เพื่อเกษตรกรรมหรือสปกด้วย
บุคคลจาก สี่ หน่วยงานสำคัญจริงๆนะคะ
คุณชุวิตย้ำบอกว่าที่เคลื่อนไหว

แต่ว่าต้องการให้ทรัพย์สมบัติกลับมาเป็นของประชาชน
แล้วทุกคนที่ต้องการให้ตรวจสอบ
มีหลักฐานเกี่ยวข้องกับประเด็นการก่อสร้างและที่ดินทั้งสิ้นค่ะ
ฉลาดขึ้น ผมมาเสริมภูมิปัญญาให้กับประชาชน ถ้าผมไม่แน่จริง ผมไม่ออกมา คนบางคนผมอยู่พวกนั้น คนบางคนไปขีดเส้นอยู่พวกนี้ ผมจะถาม แล้วมึงพวกใคร มึงพวกใครกูถามมึงหน่อย กูว่าพวกประชาชน สิ่งที่กูทำเนี่ยทำให้ประชาชน
และกูขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อที่องค์กรการปราบทุจริตของบ้านเมือง
ถ้าบ้านเมืองนี้ไม่มีทุจริต
แล้วพวกมึงเป็นคนส่งเสริมให้เกิดความทุจริตขึ้น
แล้วประชาชนอย่างกูต้องลุกออกจากบ้านมาทำงาน

แล้วดูแล้วกันว่าท้ายสุดเนี่ย บ้านเมืองนี้ใครจะชนะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ next ค่ะกำหนดการต่อไปของนายชูวิทย์แหมตารางเขาแน่นจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะไปบุรีรัมย์เลยนะ ไป บุรีรัมย์เลยค่ะวัน นี้ไปใ ช่ไ ปเคาะประตูบ้านนายเนวินชิดชอบนะคะ และนี่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังยุบสภาจะยื่นให้กกตตรวจสอบพรรคภูมิใจไทยด้วย โฮะ โอ้โหครับ ฮะไป ทำไม เอา ดีๆไปทำ ไม เฮ้ย โอ้โ ห ฮะ อ้โหนี่ติด ติดกันเลยนะคะคุณคุณ ชูวิทย์เนี่ยบอกว่า
ยืนยันนะว่ามีหลักฐานการนำเงินจากโครงการหนึ่งที่บริจาคให้พัก
ย้ำบอกว่าจะทำทุกเรื่องให้เสร็จสิ้นก่อนเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
โอ้โหคุณชูวิทย์จะไปบุรีรัมย์
เขามีโซโลแกนเป็นเป็นโซโลแกนเขาเรียกสำรองของของบุรีรัม
พื่อเนวินนะลองลองฟังดูนะครับ